มีความคืบหน้าแล้วที่กาลสินเมื่อสองวันก่อนนะคะ
สามสิงหาคมที่ไปพบศพผู้หญิงคนนึงถูกห่อด้วยผ้าห่ม
แล้วก็มีเชือกมัดเอาไว้ทิ้งอยู่ริมถนนจากการไปตรวจสอบ
ว่าเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าเจ็ดวันสุดท้ายรู้ตัวผู้เสียชีวิต
ว่าเธอคือช่างเสริมสวยที่มุกดาหารและคนก่อเหตุไม่ใช่ใครที่ไหน
คนใกล้ตัวสามีค่ะสามีเป็นคนก่อเหตุ
สามีเนี่ยอ้างว่าทะเลาะกันแล้วพลั้งพลั้งมือ
ทำให้ภรรยาเสียชีวิตครับก็เลยห่อศพ
ขับรถข้ามจังหวัดเลยจากมุกดาหารไปทิ้งที่กาลสิน เนี่ยค่ะ โอ้โห
ผู้หญิงคนนี้ที่เสียชีวิตชื่อว่านางสาววาสนาหาหลักอายุสี่สิบเอ็ดค่ะ
เป็นช่างเสริมสวยที่อำเภอหนองสูงจังหวัดมุกดาหารนี่นะคะ
ผู้เสียชีวิตคือถูกพบเป็นศพเมื่อวันที่สามสิงหาคม
ริมถนนที่อำเภอกุชินารายกาลสินสภาพศพคือ ถูกห่อด้วยผ้าห่ม
มีเชือกมัดใส่ยกทรงใส่กางเกงขาสั้นแล้วก็ทิ้งเอาไว้แบบนี้
แล้วผู้ก่อเหตุอย่างที่บอกคือสามีนายรณรัตน์โพผลหรือในเอิร์ธอายุห้าสิบเอ็ดนะคะ
ทางเจ้าหน้าที่ในอำเภอหนองสูงจังหวัดมุกดาหาร
ตำรวจเนี่ยค่ะก็ควบคุมตัวมาแล้วก็สอบปากคำ
เพราะว่าไปจับได้ที่บ้านจับได้ที่บ้านที่อำเภอหนองสูงมุกดาหารนี่แหละ
แล้วก็มีรถที่ใช้ก่อเหตุด้วยเขาก็รับสารภาพนะว่าฆ่าภรรยา
เขาอ้างว่าทะเลาะกันสาเหตุคือความหึงหวงแล้วพลั้งมือ
บีบคอจนภรรยาตายคามือค่ะเขาเล่าให้ฟังแบบนี้สามสิบกรกฎาคม
ตัวนายรณรัฐผู้ก่อเหตุเนี่ยค่ะเขาบอกว่าเขากับภรรยาเนี่ยนะ
ก็คือนางสาววาสนาผู้ตายเนี่ยนะนั่งดื่มเหล้าด้วยกันหน้าบ้าน ทะเลาะกัน
เขาอ้างว่าฝ่ายหญิงมาหึงเขาหวงเขาเขาก็เลยโมโห
เอาขาซ้ายอะเตะเข้าที่ฝ่ายหญิงฝ่ายหญิงก็ล้มฝ่ายหญิงก็สู้
ก็เลยตบหน้าไปอีกบีบคอไปอีกเสียชีวิตคามือค่ะ
เสียชีวิตระหว่างตอนบีบคอค่ะ แล้วยังไงต่อรู้ไหมคุณผู้ชมคะ
เอาตะปูขนาดนิ้วหนึ่งตอกหน้าผากภรรยาตอกเข้าไปที่หน้าผาก
เขาอ้างว่าใช้ความรู้ทางสัตวแพทย์เอาตะปูตอกที่หน้าผากเพื่อเช็คว่า
ตายหรือยังคุณผู้ชมดูสิบีบคอเขาจนตายคามือ
เอาตะปูตอกใส่หน้าผากเขาอีก ทีเนี้ยจัดการห่อศพเอาผ้าปูที่นอนห่อ
ผ้าปูที่นอนอยู่ในรถอยู่แล้วครับขนขึ้นท้ายรถเอาศพไปทิ้ง
เขาบอกว่าเนี่ยเขาขับรถวนอยู่ในพื้นที่อำเภอคำชะอีอำเภอหนองสูงจังหวัดมุกดาหาร
ขับวนไปเรื่อยจนไปนู่นกุชินารายกาลสินแล้วก็ไปทิ้งศพที่นั่น
ประมาณสักห้าทุ่มสี่สิบนาทีของวันที่สามสิบกรกฎาคม
หลังจากนั้นทำอะไรต่อกลับไปนอนที่กองร้อยอาสาไม่นอนที่บ้าน
ทำไมไม่นอนที่บ้าน กลัววิญญาณภรรยาจะตามมา

กรกฎาคมวันถัดมาค่ะ
ไปเผาทิ้งที่บ้านเพื่อนนะคะที่อำเภอหนองสูง
ทำลายหลักฐานนะคะแล้วกลับมาบ้าน

ขนข่าวขนของย้ายไปอยู่บ้านอีกหลังนึงอยู่หลังตลาดหนองสูง
เจ้าตัวก็สารภาพว่ามันเป็นเรื่องของความหึงหวงนั่นแหละ
คือฝ่ายหญิงชอบหึงชอบห่วงเขาทุกครั้งเลย

คือเขาเองเนี่ยเป็นเหมือนกับเป็นสัตวแพทย์
แล้วพอมีสาวมีผู้หญิงพาสัตว์เลี้ยงมารักษา

เคยทะเลาะกันถึงขั้นแจ้งความกับตำรวจ
เคยถูกโดนปรับเงินสองหมื่นมาแล้ว
แต่ก็เลิกรากันไปนะตั้งแต่สองเดือนก่อน

ตัวฝ่ายหญิงก็กลับมาอยู่ด้วย
แล้วก็โกหกที่บ้านว่าจะไปทำงานที่สกลนคร
ตัวผู้ก่อเหตุบอกว่าที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ย
ไม่ได้พูดเข้าข้างตัวเองนะ

สาเหตุคือผู้หญิงเขาหึงผมเขาหวงผม
แต่พูดความจริงแล้วเนี่ยสุดท้ายผมก็ถูกดำเนินคดีอยู่ดี
แต่เขาบอกว่าเนี่ยผมพูดความจริงทั้งหมดแล้ว ครับ
ตำรวจก็นำตัวนายรณรัฐขึ้นรถ

แล้วเขาก็ให้สัมภาษณ์ด้วยนะลองฟังเสียงค่ะ

นอนในรถเดี๋ยวผมออกออกตรวจคือกันครับ.
ออกตัวของการสารวัตรนะครับ คือมันเหลือทนครับครับเหลือ

จะเป็นคนอีกแบบนึง แล้วก็จะไปพันเรื่องเออ เออ
หึงหวงกัน ครับผมบาดนี้มันเหลือทนมันเฮ็ดดูต่อดูมันเหลือทนนะครับผมอดทนมาได้ ผู้เดียวครับว่าแต่ว่าบ่ได้ตายอยู่ในรถด้วยครับมันมันมันมาลากกันลงลงลงออกจากรถ เขาเขาเฮ็ดผู้เดียวแม่นวะ สอบปากคำเสร็จตำรวจก็คุมตัวผู้ต้องหาไปที่บ้านเช่าหลังตลาดหนองสูงนะครับ
ไปหาหลักฐานเสื้อผ้าที่ใส่ในวันก่อเหตุนะครับ แล้วก็รถที่ ใช้ขนใส่ศพไปทิ้งด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ
แล้วคุมตัวไปที่บ้านเกิดเหตุไปหาหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ต่างนะฮะ
ค้อนที่ใช้ตอกตะปูเข้าหน้าผากของภรรยาด้วยโอ้โหนี่ฮะมีเล่นของเล่นของ
นำไปชี้จุดที่เผาทำลายหลักฐานด้วยนะครับ นายรณรัตน์เนี่ยให้เหตุผลบอกเลือกเผาตรงนี้ เพราะหลังจากเอาศพไปทิ้ง
เบียร์มานั่งดื่มสองขวดแล้วเหลือไปเห็นกองขยะกับใบไม้ก็เลยเผาเลยนี่ฮะ คงมีเชื้อฟงเชื้อไฟอะไรแบบนี้นะครับ แล้วตำรวจก็คุมตัวไปชี้จุดทิ้งศพนะครับ
ที่กุชินารายนะฮะเจ้าตัวบอกว่าหลังจากขับรถวนไปวนมาเลือกจุดนี้
เพราะเห็นว่าไม่ค่อยมีใครขับรถผ่านนะครับ เสร็จเรียบร้อยก็ นำกลับไปสอบปากคำ
ดำเนินคดีเพิ่มเติมอีกครั้งหนึ่งนี่นะฮะ เข้าไปด้านในแบบนี้เลยนะครับ
โอ้โหนี่ฮะ ชุดสืบสวนเนี่ย สืบจนรู้ว่าผู้ตายเป็นใครนะครับ
โดยตอนที่เจอศพเนี่ยลงพื้นที่หาข่าว
เป็นรอยต่อกับตำบลหนองสูงใต้อำเภอหนองสูงจังหวัดมุกดาหาร
แล้วไปพบว่ามีญาติของหญิงสาว
หายตัวไปออกจากบ้านไปเจ็ดวันเนี่ยนะฮะที่เขาตามหากันอยู่ ค่ะ
ก็เอารูปภัณฑ์ของศพที่เจอให้กับญาติของทางฝั่งมุกดาหารเนี่ย
เขาดูเขายืนยันว่าบอกใช่เลย
แม้จะเสียชีวิตที่ฝั่งกุชินารายกาลสินแต่นี่ใช่เลยนะครับ
โพสต์ภาพล่าสุดเนี่ยตรงกับศพที่เจอเลยนะครับ
โดยเฉพาะเสื้อแขนกุดสีชมพู
แล้วที่หน้าอกเนี่ยก็จะมีข้อความภาษาอังกฤษที่เขียนเอาไว้ด้วย
เหมือนกับเสื้อที่เจอที่ศพผู้ตายเลยที่คลุมศีรษะเอาไว้อะครับ
เพราะฉะนั้นก็เลยสืบไม่ยาก ก็สืบต่อไปหาสามีนะฮะ
สามีทำงานอยู่ที่สำนักประสุทธิ์ที่อำเภอหนองสูงจังหวัดมุกดาหาร
นี่ฮะก็เป็นที่มาของการไขคดีนี้
เราได้คุยกับเจ้าของบ้านเช่าหลังตลาดหนองสูงนะครับบอกว่า
ผู้ก่อเหตุมาขอเช่าบ้านที่นี่เมื่อวันอาทิตย์ที่หนึ่งสิงหาคม
ค่าเช่าคือ สองพัน บาทต่อ เดือน ตอนแรกที่เห็นเนี่ยโอ้โหขนของมาเยอะเลย ก็ เดี๋ยว หนีแล้ว
ยังถามบอกโอ้โหอยู่คนเดียวไม่ขนมาเยอะจังไม่มีเมียมาอยู่ด้วยเหรอ
ผู้ก่อเหตุนี่บอกว่าอ๋อผมถูกเมียทิ้งนะ
แต่พอคนก่อเหตุมาอยู่ที่บ้านเจ้าของบ้านเช่าบอกเริ่มสังเกตเห็นว่า
ข้าวของที่บ้านนี้ไม่จัดเลยนะฮะของเยอะมาก
แต่แบบนั่งเหม่อลอยทั้งวันข้าวของไม่จัดมันก็ดูมีพิรุษอยู่
เขามีเมียมานะแต่ว่าของเขาเยอะป้าก็เลยถามว่า ป้าอยู่คนเดียวทำไมของเยอะรถก็ตั้งสองคันก็บอกเขาก็มีเมียอยู่แต่เขาหนีปะแล้วคุณบอก ค่ะเมียเขาหนีแล้วเขาว่าอย่างนี้นะไปนั่งอยู่ตรงแค่ตรงนั้นน่ะทั้งวันเลย
ป้าก็ยังดูอยู่ว่าเอ๊ะทำไมเขาถึงนั่งคล้ายเขาใช้หัวยังไงไม่รู้เนอะ

ป้าก็เลยว่าเอ้าทำไมไม่ไปเข้าไปจัดของที่บ้านป้าก็บอกว่าเอาของมาแล้ว
เขาบอกว่ากลัวผีแกพูดเล่นหรือพูดจริงแกไม่รู้นะ
ป้าก็เลยว่าเอ้าแกจะตายแล้วก็กลัวผีอยู่ป้าก็ว่าอย่างนี้นะ
ป้าตกใจหมดแล้วเมื่อเช้าเนี่ย ก็ไม่คิดว่าจะเป็นแบบนี้
คาดว่าน่าจะเป็นผู้ชายหึงหวงผู้หญิงเพราะว่าผู้หญิงเขาหน้าตาดีเนอะ

พี่ผู้หญิงแกเนี่ยเป็นคนเจ้าชู้ไหมครับถ้าถามกันตามตรง
ไม่นะคะไม่เจ้าชู้นะ
แกก็เป็นคนนิสัยยิ้มแย้มแจ่มใสล่าเริงทักทายคน ธรรมดาปกติ
เราได้คุยกับญาติของผู้ตายนะครับวันนี้มาที่สพนสูง
จะมาดูหน้าผู้ต้องหานะฮะนี่เป็นหลานสาวนะครับ
เธอบอกว่าเธอนี่แหละเป็นคนเอาภาพของน้าสาวเนี่ย
ที่ให้กับตำรวจ ที่ตำรวจเอาภาพของน้าสาวมาให้เธอดู
เห็นผ้าปูที่นอนลายการ์ตูนกับเสื้อผ้าเนี่ยจำได้เลยว่าใช่นะฮะ
ทีแรกเธอบอกว่าเธอก็เห็นข่าวอยู่นะ
สาวนิรนามถูกฆ่าทิ้งศพเอาไว้ข้างถนน
แต่ไม่เคยคิดว่าจะเป็นน้าของเธอแต่พอลองโทรไปหาน้า
เบอร์ติดต่อไม่ได้ จนเช้าเนี่ยตำรวจมาที่บ้าน
แล้วเอาภาพให้ดูเธอบอกโอ้โหใช่เลย
อืม ทีนี้ค่ะทีมข่าวของเราก็ได้คุยกับพ่อของผู้เสียชีวิตด้วยนะคะ
แต่เดี๋ยวฟังเสียงของหลานก่อนนะคะ
เสื้อที่พบในที่เกิดเหตุ
อืมก็คือเป็นของน้า อืมตอนนั้นถามน้องตก ใช่

ตกใจมากค่ะ

เห็นค่ะก็ไม่คิดว่าจะเป็นน้า

เขาเล่าให้เราฟังว่าไงบ้าง
เอาหัวทุบกำแพง
ทีนี้ค่ะคุณพ่อของผู้เสียชีวิตคุณพ่อจำเนียนอายุเจ็ดสิบแล้ว
พ่อก็บอกว่าลูกสาวคบหากับผู้ก่อเหตุมาสองปีกว่า
ที่ผ่านมาพ่อก็รู้ว่าลูกสาวถูกผู้ก่อเหตุทำร้ายบ่อยมากนะคะ

เอาหน้าลูกสาวไปทุบกับกำแพง

บอกลูกสาวตลอดเลยว่าเลิกไปเถอะลูก

ไม่อย่างนั้นเนี่ยก็จะโดนแบบนี้ไปตลอด
สองเดือนก่อนลูกสาวโดนทำร้ายจนทนไม่ไหว
ก็ไปแจ้งความกับตำรวจสพนสูง
ก็เลิกกับคนก่อเหตุไป
กรกฎาคมที่ผ่านมาลูกสาวเนี่ยบอกพ่อ
ว่าจะไปทำงานที่สกลนคร

แต่ช่วงหลังไม่ติดต่อมาเลย
แต่จริงแล้วลูกสาวก็กลับไปคบกับผู้ก่อเหตุนั่นแหละ
ก็อ้างว่าไปทำงานที่สกลนครแล้วก็หายไป

พบศพสาวนิรนามพ่อก็ดูข่าวนี้นะ

ตำรวจเอารูปมาให้ดูเห็นรอยสักที่ข้อเท้าซ้าย

รู้เลยลูกสาวพ่อแน่

ไม่คิดนะว่าลูกสาวจะโดนฆ่าโหดขนาดนี้

ทำไมมาฆ่าลูกสาวพ่อแบบนี้
ตีเพื่อลูกเพราะว่าใหญ่เอาแล้วเขาก็เลยว่าทีแล้วให้ลูกมา

เบื้องต้นยังไม่เชื่อคำให้การของผู้ต้องหาทั้งหมดนะคะ
เพราะว่าก็ต้องอิงกับหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ด้วย
ส่วนประเด็นที่ผู้ต้องหาอ้างว่าที่เอาตะปูไปตอกใส่หน้าผากของผู้เสียชีวิต
เพื่อที่จะเช็คดูว่าเสียชีวิตแล้วหรือยัง
เป็นความรู้ตามหลักของสัตวแพทย์
เพราะว่าผู้ต้องหาเขาเป็นเจ้าหน้าที่สัตวบาลในอำเภอหนองสูงจังหวัดมุกดาหารเนี่ย

มันน่าจะเป็นการ ตอกตะปูสะกดวิญญาณตามความเชื่อทางศัยศาสตร์หรือเปล่า
เพราะเหมือนกับว่าผู้ต้องหาเขาก็มีความเชื่ออะไรทางด้านนี้นะ
ไม่น่าจะใช่ว่าเอาตะปูตอกลองตอกดูว่าตายหรือยังอะไรแบบนี้
ตำรวจบอกว่าก็ยังไม่เชื่อแบบทั้งหมดนะคะ

เป็นบุคคลคนเดียวกันโดยใช้อัตลักษณ์ทางศพ
ก็คือรอยสักรูปกัญชาที่เท้า
ประกอบไปหน้ารูปร่างนะเสื้อผ้าเสื้อผ้าตรงฮะ
ผ้าห่มก็ตรงกันผ้าห่มเป็นผ้าห่มที่
เขาเคยใช้สมัยอยู่กับพ่อกับแม่เขา

เขาบอกว่าถ้าไม่กระตุกก็แสดงว่าก็ถึงความตายแล้ว
เรียกได้ว่าเขามีความรู้ทางด้าน
ทางสัตวแพทย์เรามีความรู้
สุดท้ายตำรวจก็แจ้งข้อหาสามีของผู้เสียชีวิตนะคะ
ข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและซ่อนเร้นอำพรางศพ
ส่วนคำให้การต่างก็เป็นเพียงคำกล่าวอ้างของผู้ต้องหานะคะ
ผู้เสียชีวิตเขาก็ไม่มีโอกาสมาชี้แจงอะไร
ตำรวจบอกด้วยว่าไม่เชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วยซ้ำ
โหดเยี่ยมแล้วเกินนะ